ก็เตรียมที่จะเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนะคะ
กลับมาเอาชนะ ห้า ประตูต่อสอง แล้วก็เลยผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ไปพบกับวอร์ซอค่ะ
ออกมาชื่นชมนักเตะทุกคนที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ยอมรับว่าก็ยังต้องแก้ไขในบางจุด
โดยเฉพาะแนวรับที่ต้องไม่เสียประตูง่ายจนเกินไป
แยนแกลมมองกองนะคะกองหน้าชาวฝรั่งเศสจากบอลมัส
แล้วก็เนมันยานิโควิชค่ะดาวยิงชาวฮังการีจากลิเกียวอร์ซอร์
ซึ่งก็เป็นดาวซันโวของลีกโปแลนด์นะคะยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตู